คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้ไปบ้างหรือยังคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
โพสต์ภาพนี้เอาไว้เป็นภาพเนื้อหมู ครับ
ที่เป็นลักษณะเหมือนหั่นเป็นชิ้นประมาณนึงอะค่ะ
แต่ว่าตรงกลางของเนื้อหมูเนี่ยค่ะเห็นดวงเป็นวงวงสีเหลืองเหลืองไหมคะ
ครับแล้วก็มีขอบขาวขาวอีกเนี่ยค่ะอ่า
เธอบอกเธอตกใจมากก้อนเหลืองขอบนอกขาวมันคือฝีหรือเปล่า
นี่คือเนื้อหมูส่วนสันคอนะคะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าธนาการสิงห์บุตรเอามาโพสต์เอาไว้แล้วมีข้อความบอกว่า
หมูออกมาเป็นแบบนี้ไม่กล้าทำต่อไม่กล้าเอามาทำกับข้าวเลยค่ะ

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะคุณธนาการสิงห์บุตรอายุสามสิบ
อยู่ที่จังหวัดตากนะคะเธอบอกว่าซื้อซื้อเนื้อหมูมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
กันยายนค่ะเอาไปแช่แข็งเอาไว้แล้วเจอฝีตอนไหนยังไงเดี๋ยวให้เธอเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ

ชิ้นส่วนเมื่อวานก็คือสั่นคอหมด
แล้วก็หันออกมามันก็เจอ

ทำกับข้าวกินเอง
แล้วหลังจากเจอนี้แล้วเราทำยังไง

มีทางร้านติดต่อเข้ามาค่ะ

กลัวค่ะไม่กล้ากินหมูแล้วค่ะ

ทำผัดหมูหน่อไม้
กินกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
ส่วนที่เหลือก็เก็บแช่แข็งเอาไว้

ในตู้เย็นพักทิ้งไว้

เตรียมทำเมนูกระเพราหมูสับค่ะ

เป็นเหมือนเป็นฝีเป็นหนองไหลออกมา

ผมคิดว่าเป็นเนื้อหมู

คือมันออกเหลืองนวลไง

แต่มันเป็นฝีไงใช่ไหม ฝีจริงมันเป็นฝีจริงค่ะ
คือวันนี้เธอก็ไปลงบันทึกประจำวัน

แล้วก็ซื้อมาจากในห้างด้วยไง
ไม่ได้ไปซื้อตามแผงอะไรแบบข้างนอกอะค่ะครับก็

ทึกประจำวันไว้ที่สพแม่สอดนะฮะ เพื่อเป็นหลักฐานนะ ใช่ค่ะ
ครับเราตรวจสอบให้นะครับถ้าข้อมูลทางเชิงหลักวิทยาศาสตร์นะครับทุกผู้ชมครับ
ถามท่านประสุทธิ์อำเภอแม่สอดนะฮะ

ภาพที่เกิดขึ้นก็แน่นอนว่าเป็นฝีนะฮะ

แล้วเนื้อหมูแบบนี้มันจะมีฝีหนองมาได้ยังไง

ที่มักจะฉีดอยู่ที่คอของหมูอยู่แล้ว

พอได้รับวัคซีนเข้าไปมันเกิดอาการอักเสบ

ถ้าใครไปเจอแบบนี้

รับประทานได้เพราะ

อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ก็บอกแบบเดียวกับทางประสุทธิ์บอกนะฮะบอกว่าลักษณะที่เจอแบบนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็คือฝีหนองที่เกิดขึ้นในเนื้อหมู
ถ้าเป็นเนื้อหมูสดนะแบบนี้เขาแช่แข็ง
เขาเก็บไว้เขาแช่แข็งไว้แต่ถ้าเป็นเนื้อหมูสด
คุณเข็มมาสอนไปซื้อมาแล้วเฉือนไปปุ๊บแล้วเจอเนี่ย
มันจะไหลเหลวออกมาเป็นหนองเลย แต่นี่เขาไปแช่แข็งไง อืม
ก็เลยเป็นก้อนมันก็เลยเป็นก้อนอยู่นะครับ
ฝีหนองเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับอาจารย์เจษฎาบอกนะครับ
อย่างเช่นจากหมูที่เป็นโรคหรือมีบาดแผล
หรือเกิดจากการถูกฉีดยาแล้วก็เป็นแผลขึ้นจากการฉีด
ฝีหนองเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันในร่างกาย
พยายามทำลายเชื้อโรคที่เกิดขึ้นนะครับ
ปกติร้านที่เขาเจอเนี่ยเขาก็จะตัดเนื้อหมูส่วนนั้นทิ้งออกไป
ยังไงเขาต้องตัดทิ้งไปอยู่แล้วเพราะว่าแม้มันไม่ใช่โรคติดต่อ
แต่มันอาจมีเชื้อโรคปนได้นะครับ
ถ้าผู้บริโภคซื้อไปแล้วไปเจอ
ดรเจษฎาก็แนะนำสองอย่าง

หรือไม่สองก็คือถ้าคุณไม่สบายใจคุณก็ทิ้งหมดเลย